พูดถึงเรื่องสุขภาพของคนขับเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
เช่นเดียวกับหนุ่มขับรถกระบะตู้ทึบคันนี้กำลังจะไปส่งของให้กับลูกค้า
ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะพี่ก๊อฟแต่แล้วจู่ๆเขาเกิดอาการวูบ
ครับ วูบเสร็จแล้วเนี่ยรถพุ่งชนราวสะพานข้างทาง
จนกระทั่งบาดเจ็บสาหัส แล้วก็เจ็บถึงสองรายด้วยกัน
รถดิมันหลุดออกไปเลยอะ ใช่แล้วคือชนแรง
เนี่ยค่ะแอร์บงแอร์แบ็คต่างๆโอ้โหแล้วยับเยินหมดเลย
โดยเฉพาะภายในตัวบริเวณที่นั่งคนขับ
แล้วก็ผู้โดยสารนะคะ นี่คือภาพค่ะ
ที่บริเวณจุดเกิดเหตุสภาพรถกระบะพังยับเยินเสียหายแบบนี้
จุดนี้อยู่บริเวณถนนสุขุมวิทขาออกมุ่งหน้าไปทางจังหวัดตราดนะคะ
ในพื้นที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี
ทีเนี้ยหลังเกิดเหตุค่ะกู้ภัยก็เร่งช่วยนำตัวคนเจ็บออกมาจากรถเลย
สภาพคือรถกระบะพุ่งชนติดกับราวสะพานอยู่แบบนี้นะคะ
คนขับเนี่ยติดอยู่ด้านในเห็นบอกว่าต้องมีการใช้อุปกรณ์ตัดถ่าง
ในการช่วยเหลือออกมาทราบชื่อคือนายณัฐพงศ์
ได้รับบาดเจ็บบริเวณขาขวาผิดรูปนะคะ
ข้อเท้าเนี่ยมีแผลฉีกขาดแล้วก็บาดเจ็บที่บริเวณศีรษะ
ส่วนผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยกัน นางสาวสมหญิงอาจสมบัติวัย สามสิบ ปีค่ะ
เขาก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนตีสี่ที่ผ่านมานี่เอง
ทีนี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามท่านเนี้ยค่ะ ก็คือคุณสมหญิงนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าจังหวะนั้นเนี่ยนั่งรถมารถกระบะคัน
นี่แหละที่มีนายณัฐพงศ์เป็นคนขับเนี่ยนะคะ
เขากำลังบรรทุกสินค้ามาจากกรุงเทพ
กะว่าจะไปส่งลูกค้าในพื้นที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนขับเกิดอาการวูบค่ะคุณผู้ชม
ทำให้รถเนี่ยโอ้โหไม่สามารถควบคุมได้
พวงมาลงพวงมาลัยที่อยู่ด้านหน้าคือเขาก็เสียหลัก
แล้วก็ชนกับบริเวณราวราวข้างทางแบบนี้

ถือว่าเคราะห์ดีนะพี่ก๊อฟที่แบบไม่ถึงขั้นเสียชีวิตกัน
ยังไงนอกจากสภาพรถแล้วร่างกายก็สำคัญเหมือนกันนะคะ